ถามว่าสำนึกผิดไหมก็สำนึกผิดไงก็ ขอโทษ

ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
รู้สึกตอนนั้นนะ เขา ก็แบบ คึก คะนอง เธอทำอะไร มานะ หน้าตาอย่างกับโดน
ก็เลยพูดเขาก็พูดมาไง

ปยเขาจะถ้าถ้าเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆ
เขาก็จะลงคลิปว่ามาดูคนปัญญาอ่อน

ที่บอกว่าเลิกกันเจ็ดเดือนอะ

วันที่เขาเปิดตัวเมียใหม่ของเขาอะ
เขาบอกว่าเขาเลิกกับพี่พรมาเจ็ดเดือนแล้ว
แต่ในช่วงที่ที่อยู่ที่เจ็ดเดือนน่ะ

แต่วันที่ สามสิบสิงหาที่เขาเดินจากพี่พรไปอะ ครับ
พี่พร พี่พรถึงรู้ว่าเขาทิ้งพี่พรไปจริงๆ

ร้อยวันพันปีก็ไม่ร้องนี่ ปอยอ

รักรักรักทุกคน บาย รักค่ะ บ๊ายบายบายบาย

อุดหนุนเขา ช่วยช่วยเขานะเขาจะได้ไม่ต้องร้องไห้อีก
โอเคนะทุกคน love love ค่ะ รัก ค่ะ รักค่ะ โอ เคบ๊าย บาย

เอ้ยตามแผนตามแผน

อะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย ไปไป
ไปไปลงไลฟ์ไปไปไปอุดหนุนไปอุดหนุน

จะได้มีตังค์ เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ โอ้ย กูจะได้ไม่ต้อง
ส่งตัง โอเคโอเคโอเค ในความ
รู้สึกตอนนั้นนะ เขาก็แบบ เธอทำอะไรมานะหน้าตา
คะนอง ก็เลยพูดเขา

ถ้าเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆอะเขาก็จะลงคลิปว่ามาดูคนปัญญาอ่อน
เขาก็จะพูดว่าเขาเองนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้อะไร
คือตอนนี้ก็ ถามว่าสำนึกผิดไหม
ก็สำนึกผิดไงก็ ออกมา ขอโทษใช่ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ขอโทษ นะ